ข้าวโป่งของกินแปรรูปในวัฒนธรรมข้าวที่มีการปลูกข้าวและกินข้าว
โดยการทำข้าวโป่งไม่เคยเปลี่ยนรูปโฉมจากในอดีตจนถึงปัจจุบัน
ไม่ว่าจะเป็นการทำหรือวิธีการกิน
เพราะข้าวโป่งเป็นของกินที่ทำได้ง่ายไม่ซับซ้อน
เริ่มจากการนึ่งข้าวเหนียวให้สุก โขลกหรือบดให้ละเอียด
แล้วจึงปรุงรสด้วยน้ำตาล ผสมกันแล้วทำเป็นแผ่นบาง
ก่อนนำไปตากให้แห้ง และเมื่อจะกินคราวใดก็นำออกมาปิ้งกินได้
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย
โดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน